นี้หน่อยค่ะถึงผมจะกระบะสี่ล้อแต่ใจผมไม่เคยท้อเลยนะคะ

คิดดูพี่คำว่าฟางมันเบาใช่ไหม
แต่พอฟางก้อนเนี่ยหลายก้อนรวมกันมันก็หนักเกือบตันเหมือนกันคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกระบะคันนี้ค่ะอัดแน่นมาแบบเต็มคาราเบลจริงๆค่ะ

โอ้โห นี่คือจริงทีมข่าวไปเจอรถคันนี้มาด้วยตัวเอง

ถ้าไปถึงแหล่งข่าวช้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ

เออมันเอียงซ้ายมาแบบนี้ ใช่ค่ะ

สิบโลนะ แล้วแล้วคิดดูสินับนับดูอะน่าจะแบบเป็นร้อยก้อนอะ อ่า
แล้วพี่ดูนะฟางชุดนี้ยังไม่แห้งเท่าไหร่ด้วย
น้ำหนักจาก น้ำ ความชื้น ใช่ไหม มันจะมีความชื้นเออ เออยังไม่แห้งเท่าไหร่ด้วย อ่า ใช่ ยังมี ความชื้นอยู่
มันจะมีน้ำหนักมากขึ้นดูดูรถขาวก็ขับตาม

สายพิมายหินดาดค่ะก่อนจะถึงสามแยก
แหมขับตามก็ใจตุ้มต่อมกลัวเหลือเกินว่ามันจะพลิกคว่ำเพราะว่ามันดูแบบเอียงอะ
อย่าได้เข้าโค้งชนะ เสียวเลย ใช่ ใช่ค่ะแล้วบรรทุกมาเยอะขนาดนี้มันอันตรายนะหนึ่งเลยคือยางอะรับน้ำหนัก
เปล่าสองรถอาจจะพลิกคว่ำหรือเปล่า
ไอ้ฟางก้อนนี้ถ้าเกิดว่ามันหล่นลงมา

ถ้าเกิดว่าหล่นลงมามันจะเป็นอันตรายกับคนที่ใช้รถใช้ถนน
แล้วอย่างนี้เอาพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายนิดนึงคุณผู้ชม
บรรทุกน้ำหนักเกินอันนี้มีความผิดนะคะ
โทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท